สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวมากันสามคนสามโตนะ แล้วตรงตรงด้วยนั่งตัวตรงกันด้วยเลย
เจอผมชนะคุณชิสาและน้องดาวสุพัสรานะครับ ค่ะ
วันนี้นะคะมีหลากหลายข่าวมาให้คุณผู้ชมดูแล้วก็อย่าลืมดูแล้วอยากแสดงความคิดเห็น
ไลน์หน้าจอเราก็มีให้แสดงความคิดเห็นได้นะคะแต่ขอนิดเดียววันนี้อยากถาม
มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วอะฟุตบอลโลกเนี่ยเนี่ย เชียร์บอลให้มันเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ลั่นรับโชคเนี่ยเออถูกต้องถูกต้องนะใครเชียร์ทีมอะไรกันบ้าง
เหลือแค่สี่ทีมสี่โตแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทีมไหนโตไหนได้แชมป์
ก็ลองทักทายกันมาดูนะครับและแน่นอนข้อความไลน์ก็รอจะอ่านอยู่ทักทายกันมาได้นะฮะ

ใช่แล้วล่ะครับจะโอนไม่ได้ว่าหรอกแต่โอนให้ถูกเพราะมันมีอุทาหรณ์
คนโอนเงินผิดโอนผิดเป็นแสนแต่ยังเคราะห์ดีได้คืนฮะ
โอ้โหบทเรียนราคาแพงจริงถามว่าแพงแค่ไหน
แพงเป็นแสน ค่ะ ถูกคุณชิสา โอ้โหคุณสุภัสราดูไว้ด้วยนะคุณจะช็อปเยอะโอนบ่อย
ไม่ ของฉันหลักสิบค่ะ ซื้อของทีละยี่สิบสามสิบพอค่ะ
แล้วแต่ละคนก็ช็อปหลากหลายกันหลักราคากันไปแต่นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ที่เขาบอกว่าเขา โอนเงินผิดเป็นแสนเจ้าของไปตามคืนได้นะ
ที่บ้านของชายคนหนึ่งที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับคนที่เขาโพสต์เอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าเขาน่ะสะเพราเอง
เขายอมรับช่วงนั้นเวลานั้นเขาโอนเงินผิดไปแล้วเขาเนี่ยดูแค่ชื่อหน้า
แต่ไม่ทันได้ดูนามสกุล ก็คือเวลาโอนเงินนะครับมันจะมีเหมือนกับว่าให้ยืนยันการโอนถูกไหม ใช่
ให้เช็คเลขบัญชีเลขชื่อเพราะไม่ใช่เลขชื่อให้เช็คเล็กเอาเฮ้ยของเผาไฟปากผมเป็นไรวะเนี่ย
ให้เช็ค ที่ ชื่อของ ผู้รับ ซึ่งตอนนั้นที่เธอบอกว่าเธอเช็คแล้วเนี่ย เช็ค ชื่อ เออ ค่ะ
ชื่อของผู้รับมันเป็นภาษาอังกฤษ เธอก็ไล่ดูแค่ชื่อหน้า แต่ดันลืมดูนามสกุล อ่า ค่ะ นี่
มันก็เลยโอนผิดไปที่ปลายทางนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเธอน่ะบอกว่าอุ้ยตายแล้วทำยังไงดี
อย่างแรกเธอก็โทรไปแจ้งกับทางธนาคารก่อนธนาคารบอกว่ายังไม่สามารถไปอายัดบัญชีของเขาได้นะ
ยังไงซะแนะนำให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความกับคุณตำรวจก่อนเดี๋ยวนำใบแจ้งความมา
เดี๋ยวทางธนาคารจะติดต่อให้เอง แล้วเมื่อไปแจ้งความกับทางคุณตำรวจนะครับ
คุณตำรวจบอกว่าแบบนี้ว่าก็รับรับเรื่องแจ้งเอาไว้ก่อนแต่อย่างนี้แนะนำให้ผู้เสียหายเนี่ย
พยายามตามเองด้วยมันจะได้เป็นการเร่งรัดในเรื่องของระบบ
เธอนะครับผู้เสียหายก็เลยไปหาในทะเบียนราชแล้วก็ได้เบอร์มือถือมา
ตอนแรกโทรไปไม่มีคนรับสายแต่เธอไม่ย่อท้อฮะเธอบอกว่าเธอไปขอเบอร์ของผู้ใหญ่ บ้าน สวัสดีค่ะ เรื่อง
แล้วโทรไปสอบถามเลยนะว่าบุคคลที่อยู่ในบัญชีเนี่ยคนนี้เป็นลูกบ้านของคุณใช่ไหม
เมื่อได้ รับการยืนยันจากผู้ใหญ่บ้านแล้ว เธอ ครับ ลงทุนฮะ แต่ คือ ก็ด้วยความสะเพร่าของตัวเอง นั่นแหละที่ไม่ดูดี
แล้วก็ไปเจอกับเจ้าของบัญชีที่เธอโอนผิดไปให้ซึ่งเป็นผู้ชาย
แล้วคนที่เขาได้รับเงินที่โอนผิดไปน่ะ เล่นกดเงินสดมาแสนบาทเอามาไว้ที่บ้าน
แล้วถามว่าทำไมต้องโอนออกมากดเงินออกมาแบบนั้นล่ะ
ตัวเจ้าของบัญชีเขาบอกว่าเฮ้ยก็เอามาเฉยไม่ได้คิดจะเอาไปทำอะไรหรอก
แต่เอามาเก็บเพื่อความปลอดภัย กลัวอยู่ในบัญชีแล้วไม่ปลอดภัยว่างั้น
แต่สุดท้ายเจรจากันรู้เรื่องยังเคราะห์ดียังโชคดีฮะ
สุดท้ายได้เงินแสนนั่นคืนซึ่งตัวเธอเองยอมรับว่าเป็นคนโอนผิดใช่ไหม
เธอเองนะก็มอบเงินห้าพันบาทให้กับบัญชีที่โอนผิดด้วยนะ
ค่ะก็ดีเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการให้สินน้ำใจเขาที่เขาช่วยเก็บไว้ให้

ครับแล้วสุดท้ายเรื่องนี้เธอเอามาแชร์ในโลกโซเชียล
คนนะมาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่าบางคนไม่ได้คืนหรอก
บอกพี่คนนี้ถือว่ายังโชคดีอยู่นะ

เออพูดถึงถ้าเกิดว่าไม่คืนขึ้นมาแล้วมีการสืบทราบแล้วว่าเงินนี้ได้มาเนี่ย
จากการที่โอนผิดจริง ก็จะต้องถือว่ามีความผิดในเรื่องของการยักยอกนะ
อันนี้ก็ฝากเตือนบอกกันเอาไว้แต่กว่าจะไปถึงกระบวนการนั้นต้องยอมรับว่ามันนาน

เพราะฉะนั้นเวลาจะโอนเงินให้ใคร

ไม่เคยโอนผิด แต่รู้สึกผิดเสมอที่โอนไป
ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ถามต่อว่าทำไมถึงรู้สึกผิดไปกันที่ข่าวต่อไปเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์วุ่นในร้านแว่นแห่งหนึ่งค่ะ

จะต้องกลับไปดูซิมันว่ามันเปลี่ยนอะไรได้

เลยกลายเป็นเหตุการณ์วุ่นแบบนี้ค่ะ
ขายคุณต้องบอกว่าบริษัทขายแว่นเนี่ยควรจะบริการขา คนเนี่ยรถชนขาขาดก็ยังทำขาเทียมได้ก็ผมก็บริการ

พูดถึงประเด็นนี้ผมไม่ได้ว่าคน
นี่คือการไม่เอาใจใส่ผู้บริโภคเลย
โอ้

ขาแว่นหัก ขาแว่นพัง เขาก็เลยไปเปรียบเทียบว่า เออ เออ
ที่ขาคนขาด ยังทำขาปลอมมาใส่ได้ อ่า
แล้วทำไมขาแว่นมันหักมันขาดจะหาขาใหม่มาใส่ไม่ได้ล่ะ

จริงและตอนนี้เทคโนโลยีถึงไหนแล้วจะไปถึงดวงจันทร์จะไปถึงดาวอังคารแล้วเนี่ย
เอาฟังเราเล่าเนี่ยเราเราพูดอำขำนะคุณผู้ชม
แต่ก็ให้ใจเย็นทั้งฝั่ง ลูกค้าแล้วก็คนขายด้วย

คือเรื่องนี้ถูกแชร์โดยเจ้าของร้านแว่น
เขาบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาช่วงเย็นสี่โมงเย็น
คุณลุงคนนี้เข้ามาในร้านแล้วก็บอกว่าซ่อมแว่นได้ไหม
เขาก็เลยขอดูก่อนนะครับลุงแว่นมันเป็นยังไง
ปรากฏว่าแว่นลุงเก่ามากเก่าขนาดไหนให้คุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะ
ลักษณะมีคราบเกลือเต็มไปหมด
คุณพูดคำนี้เลยขี้เกลือ
แล้วขาแว่นมันก็หักแบบหักแบบเชื่อมไม่ได้แล้วอะ
มันเป็นไปได้นะ ซึ่งทางร้านเขาเขาเสนอยังไงบ้างครับ อ่า
คือเขาก็เลยแนะนำคุณลุงเอาอย่างนี้ไง
เปลี่ยนกรอบแว่นไหมแต่ใช้เลนส์เดิมนี่แหละ
เปลี่ยนกรอบไงมันหามันหาขาใหม่มาเติมให้ไม่ได้

ราคาพอกันไงเขาก็เลยแนะนำแบบนี้ไง
แต่คุณลุงบอกไม่เอาจะเอาขาใหม่ประเทศไทยมันแย่
อยากประท้วงบริษัทไปทำเรื่องทำขาเทียมดวงไปดวงจันทร์นาซ่า
ก็คือเหมือนที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเทียบไปแบบนั้น
เจ้าของร้านเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะยังไงนะมันเริ่มบานปลายแล้ว
เริ่มคุยไม่รู้เรื่องเขาก็เลยตกลงกับคุณแม่
คุยกับคุณแม่คุณแม่ก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเชิญคุณลุงออกจากร้านไป
พอคุณลุงเดินออกจากร้านไปก็ไปยืนเอะอะโวยวายอยู่ที่หน้าร้าน

ใช่เขาก็เลยกลัวว่าด้านนอกจะมีการถ่ายคลิปเอาไว้
จะมีการเข้าใจผิดตัวเขาเองก็เลยเป็นเจ้าของร้านไง

เอางี้ละกันนะผมว่านะ ยังไงคะ
ยังไงซะก็ใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ดีกว่าโดยเฉพาะอย่างนี้คุณลุงผมเข้าใจ
คุณลุงมันเก่าแล้วบางทีคุณลุงอาจจะรักแว่นของเขา
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้อยากจะได้ทรงอย่างนี้
ความพอดีใต้ตาตรงจมูกอะไรคือคุณลุงบอกพอดีแล้ว
ใช่ไงบางคนเขาคิดแบบนั้นไงเข้าใจแหละแต่ว่าก็ต้องเข้าใจความเป็นจริงด้วย
ว่ารุ่นนี้มันไม่ผลิตแล้วใดก็ตาม ได้แว่นใหม่ดีที่สุดคุณลุงเชื่อผม
หวังว่าคงจะตกลงกันได้อย่างลงตัวนะคะ
ส่วนเรื่องของมิจฉาชีพเราก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูเอาไว้หน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมากันหลากหลายวิธีอย่างรายนี้นะคะเป็นผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มา
ทำทีเป็นรถล้มแล้วก็เรียกค่าเสียหายค่ะ

มอเตอร์ไซค์นี้ขี่มาดีอยู่ดีล้มลงไป

เจ้าของบ้านเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงหมาก็เลยวิ่งออกมาดูเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์ถัดจากคลิปที่เราเห็นก็คือว่า
ผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่นะคะ
ลักษณะเป็นผู้หญิงผมสั้นสูงประมาณ๑หกสิบเซนติเมตร
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟมานะคะ
แล้วก็แกล้งล้มล้มไม่แรงหรอกเบา
ล้มข้างหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็หยิบฟันปลอมที่หักแล้ว
พร้อมกับแว่นตาแตกออกจากกระเป๋าเสื้อ
เอามาโยนทิ้งเอาไว้ข้างรถมอเตอร์ไซค์
สร้างหลักฐาน โอ้นี่นี่ดูดู เรื่องขึ้นมา หาว่าอะไรหาว่าหมานี่แหละ
วิ่งตัดหน้าแล้วทำให้เธอรถล้ม

แต่เราเห็นจากภาพในกล้องวงจรปิดหมามันนอนอยู่เฉยนะ
เจ้าขาวเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะเจ้าขาวเนี่ย
หมาบอกมันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยอะ
ฉันก็ยืนอยู่หน้าบ้านของฉันดีนะคะตกใจกันสิคะคุณ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านดอนสาลีอำเภอบ้านแพรจังหวัดราชบุรีนะคะ
ทีนี้เจ้าของบ้านดูแล้วแหม่ไม่ได้ไม่น่าจะใช่ละ
ก็เลยไปเปิดวงจรปิดดูค่ะ
พอดูปุ๊บเท่านั้นแหละรู้เลยว่าอยู่ดีเธอก็ล้มเอง

อยู่ดีก็มีเพื่อนอยู่ดีก็มีมิตรมาหาถึงบ้าน
มิตรที่ว่านั่นก็คือมิจฉาชีพอะสิ
สุดท้ายพอมิจฉาชีพคนนี้รู้ตัวว่าหลอกไม่ได้แล้ว
รู้ตัวว่าความจริงก็คือว่าเขาไปเปิดวงจรปิดดู
ไปแล้วอ้าวไม่กล้าสู้หน้าอยู่หรอกเพราะว่าตัวเองก็ทำผิดใช่ไหมล่ะ
อยากจะนำคลิปนี้มาเตือนไงว่ามิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบ
จริงบางทีเราก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อนะอย่าเพิ่งตกออกตกใจไป
ว่าฉันทำผิด เห็นไหมกล้องวงจรปิดมีประโยชน์ติดไหมคะ?
ไม่ติดครับ เดี๋ยวจะจับความผิดเขาได้

เอ้าคุณผู้ชมครับเรื่องของผู้ใหญ่เวลาเขารู้สึกน้อยใจลูกหลานมาเนี่ย
อันนี้เรื่องใหญ่นะต้องดูแลจิตใจให้ดีนะครับ
เพราะว่ามีคุณแม่คนหนึ่งฮะโทรไปหาลูกแล้วด้วยความที่ว่าลูกน่ะ
ยุ่งอยู่ไม่ทันได้รับสายพอลูกจะโทรกลับแม่ไม่ยอมรับสายแล้ว
แล้วติดต่อกันไม่ได้ถึงสามวันตัวลูกใจคอไม่ดีต้องโทรไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกู้ภัยช่วยไปดูแม่ผมที่บ้านให้หน่อยครับ
ทำอะไรให้วุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย แม่ก็รออยู่ รอจนสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ไม่เคยสนใจแม่ไม่มีใครสนใจแม่เห็นแม่อยู่คนเดียว ไม่เป็นไร รอให้ตายซะก่อน โอ้ นี่

เนี่ยตำรวจกู้ภัยก็มาเลยเป็นไงล่ะ
ความน้อยใจเป็นเหตุแท้
เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในแถวเขตเทศบาลเมืองแพร่ฮะ
ทีมกู้ภัยพร้อมด้วยตำรวจภูทรเมืองแพร่
ลงพื้นที่ไปยังบ้านพักหลังหนึ่งที่อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลแพร่รามเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
หลังจากได้รับแจ้งจากผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ที่แพร่หรอก
แล้วไม่สามารถติดต่อคุณแม่ได้สามวันแล้วนะ
แล้วแม่เขาอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบสามปีท่านนี้นี่แหละ

แม่อยู่บ้านคนเดียวไง อาเจ้าหน้าที่ไปถึงอยู่หน้าประตูรั้วบ้านนะเนาะ ค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วภายในเปิดประตูอยู่แถมได้ยินเสียงทีวีนั่นลอดออกมา
ไม่รู้เหมือนกันดูช่องไหนอยู่ก็หวังว่าจะดูไทยรัฐทีวีอยู่นะ
เจ้าหน้าที่ก็เรียกให้คนในบ้านออกมาสุดท้ายมีผู้หญิงคนนี้เดินออกมาพร้อมเสื้อลิเวอร์พูลสีแดง
ดูบอลแน่แหละ โอ้ไม่เกี่ยว
ก็คงเชียร์บอลนะนะ อ้าวนี่นี่นี่พอผู้หญิงคนนี้เขาเห็นนะ
ทั้งรถกู้ภัยรถตำรวจ เธองงสิครับ มากันทำไม ดิฉันไม่ได้เรียกคุณมา เออ ค่ะ เออ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปเล่าให้ผู้หญิงคนนี้ฟังว่านี่นี่นี่นี่แม่รู้ไหมลูกน่ะไหว้วานให้พวกผมมา
ไม่ได้คุยกันสามวันแล้วใช่ไหมแม่ก็บอกว่าจริงเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้
มีลูกชายเนี่ยสองคนแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวใช่ไหมทำงานอยู่ต่างจังหวัดกัน
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกครับบางทีก็โทรคุยกันบ้างหลังโทรคุยก็ไม่ค่อยได้คุย
ไม่รับสายแม่บ้างแม่งอน

ก็เลยไม่ได้คุยกันมาสามวันตัวลูกเองก็เป็นห่วง
สุดท้ายฮะตัวลูกเนี่ยนะฮะโทรมาหากู้ภัย
แล้วคุยบอกว่าอ้าวสรุปไปบ้านผมแล้วใช่ไหม
กู้ภัยก็เลยยื่นมือถือของกู้ภัยที่กำลังคุยกับลูก
ให้กับคุณแม่ มันก็เลยเป็นภาพอย่างที่เราเห็นในตอนแรกนี่นี่ตอนที่ คุยกันตอนเนี้ยค่ะ อ๋อ
เนี่ยแม่น้อยใจบอกทำไมฮะโทรไปไม่รับเลยต้องรอให้แม่ตายก่อนหรือไง
แม่แม่อยู่คนเดียวเนี่ย นั่นคือความในใจของคนเป็นแม่
อันนี้เรื่องจริงนะแม่ผมก็เคยงอนผมแต่ไม่ใช่เรื่องรับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะ
เป็นเรื่อง ยังไงยังไง ไปพูดผิดหู กินสุกี้กันวันนั้นอะแล้วไปซื้อยี่ห้อน้ำจิ้มผิดจากที่เราเคยกิน
เราก็บอกว่าทำไมไปซื้อยี่ห้อนี้มาล่ะปกติกินอีกยี่ห้อนึง
เออ โอ้ยโมโหแล้วก็ไม่ไม่ต้องกิน เช้าวันรุ่งขึ้นขับรถกลับพิพิโลก แล้วไม่มากรุงเทพเป็นเดือน แม่บอกว่า เออ โอ้ย
เพราะเพราะเรื่องน้ำจิ้มซุกี้
เพราะคุณไม่พอใจไปว่าแม่ซื้อมาผิด ก็ยี่ห้อนั้นมันอร่อยคำไหนคำนั้น
เอาจะได้จำไว้เออเอาทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูการทวงหนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกะจะไปทวงหนี้อดีตแฟนเพราะว่าอดีตแฟนช่วงที่เป็นแฟนกันเนี่ย

เอาเงินไปเล่นพนันจนหมดไปหมื่นเจ็ดอะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเธอก็จะกะไปทวงนะคะแต่เงินไม่ได้ได้หนี้ค่ะปั้นเข้าหนี้เลยค่ะ
โอ้วุ่นวายเลยอะ ภาพกล้องวงจรปิดวุ่นวายมากวุ่นวายมากนะคะ
รวมถึงภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เป็นสีขาวดำแต่เอาแบบนี้ละกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านคาราโอเกะค่ะที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
จะเห็นว่ามีการยื้อยุดฉุดกระชากเก้าอี้ซึ่งคนที่ถือเก้าอี้เนี่ยเป็นผู้ชายสวมเสื้อดำนะ
ก็คืออดีตแฟนนั่นแหละและหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาทุ่มไปเจอหมัดไปโอ้โห
คนที่ผู้ชายเสื้อดำต่อยก็คืออดีตแฟนตัวเอง ๆ ต่อยแฟนเก่าว่าง่าย
หลายหมัดเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ทุ่มแปดธันวาคมค่ะ
ทีมข่าวหลังจากเห็นเรื่องราวนี้แล้วลงพื้นที่เลย
เจอกับผู้หญิงที่ถูกทำร้ายค่ะชื่อว่าคุณสานะอายุสี่สิบยี่สิบห้าปี เออ
เล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุเป็นแฟนเก่าช่วงคบกันยืมเงินไปเล่นการพนัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ก็ตอนนั้นเป็นแฟนก็ยอมให้ เออแต่พอเลิกกันแล้วทวงคืนแต่เงียบเลยอะ
ไม่เอามาคืนเลยอะจนกระทั่งวันเกิดเหตุค่ะแฟนเก่าทักทักมาว่าอยู่ไหนอะ
เธอก็เลยบอกอยู่ร้านคาราโอเกะอ้าวงั้นดีเลยออกมาเจอกันหน่อย
ก็เลยคิดว่าเอ้าไปก็ไปจะได้ทวงเงินด้วยว่าอย่างนั้น
แต่พอเจอหน้ากลับมีปากเสียงรุนแรงค่ะ
เธอเห็นท่าไม่ดีตัวเธอเองนะยกเก้าอี้พลาสติกขึ้นมาป้องกันตัว อ่า
แต่ผู้ชายอดีตแฟนเนี่ยปรีเข้ามาชกที่หน้าเธอแบบไม่ยั้ง
ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยมีรอยเขียวช้ำมีรอยถลอกตามร่างกายด้วย
นี่ดูที่เบ้าตา โอ้ โหน่า สงสารนะ เออ โอ้โห เขียว ม่วงเลยค่ะ โอ้โห
หลังเกิดเหตุเธอก็ไปแจ้งความนะคะที่สภแม่จันทร์

คู่กรณีคู่ค่ะบอกว่าเดี๋ยวฟ้องกลับนะ
และช่วงชุลมุนเธอไปตีไฟเลี้ยวรถฉันเสียหายด้วย
เธอก็บอกไม่ได้ตั้งใจมันชุลมูล
คงจะเป็นช่วงโมโหอะ
อย่างไรก็ตามนะคะนางสาวสาบอกว่าตอนนี้หวาด
กลัวไม่กล้าไปไหนคนเดียวค่ะเพราะว่าผู้ก่อเหตุข่มขู่ว่า

กลัวว่าจะย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันนะเรื่องนี้นะคะคุณตำรวจจัดการให้ที
เรียกสองฝ่ายมาคุยกันจะได้เคลียร์ทั้งในเรื่องหนี้

ใช่ค่ะเรื่องของความวุ่นวายต่างคุณตำรวจก็ต้องเคลียร์เยอะ
อย่างเรื่องของมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบข้อความ
มีวิธีสังเกตยังไงบ้างค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตั้งใจฟังตั้งใจจดหรือจะถ่ายภาพนี้เอาไว้แชร์กันก็ได้นะคะ
คือมิจฉาชีพมันมักจะปลอมตัวเป็นธนาคารเป็นหน่วยงานองค์กรต่างส่งข้อความให้เรามากดลิงก์
จิ้มลิงก์ต่างเพื่อที่จะสมัครสินเชื่อบ้างแหละกู้เงินบ้างแหละหรือว่าบอกว่าคุณโชคดีได้รับรางวัลบ้างแหละนะคะ
ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นของจริงมันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษหน่วยงานนั้นเลย

มันจะออกแบบหรือว่าตั้งชื่อเว็บไซต์ให้คล้ายกับของจริง
มันจะเปลี่ยนข้างหลังยังไงต้องลองสังเกตดูนะคะ
อย่างที่สามค่ะจะเป็นข้อความที่ส่งมาในลักษณะว่าทำให้เราวิตกกังวล
เช่นธนาคารแจ้งให้คุณอัปเดตข้อมูลทันที
ระวังจะถูกแฮ็กข้อมูลขอให้คุณรีบแก้ไขทันทีในลักษณะแบบนี้
หรือข้อความที่สี่กระตุ้นให้เราอยากได้
ยกตัวอย่างคุณได้รับสิทธิพิเศษคุณได้รับรางวัล
ทั้งที่ฉันไม่เคยไปสมัครไปเล่นเกมใดจะมาได้รางวัลยังไง

หลักจำนวนเงินจะเอามาล่อหลักแสนหลักหมื่นอะไรประมาณนี้
บางทีถ้าเราแบบไม่ได้ทบทวนดีก็อาจจะถูกหลอกเนอะ
อย่างที่ห้านะคะเร่งเราให้เราคลิกข้อความในลักษณะรีบอัปเดต
อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะตัดสิทธิ์บัญชีเรา
ต้องภายในหมดเขตภายในวันไหนมันก็จะบอกเราแบบนั้น

ข้อสุดท้าย รีบจิ้มเลยใช่ไหมแต่ว่าต้องดูให้ดีก่อนนะคะ จิ้มลิงจิ้มลิงเลยค่ะ
สุดท้ายค่ะให้สังเกตว่าข้อความนั้นขอข้อมูลส่วนตัวไหม
ถ้าขอข้อมูลส่วนตัวเช่นเบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัญชี
ปลอมแน่นอนนะคะดังนั้นก็ระมัดระวังให้ดีค่ะ
แล้วขอบคุณข้อมูลนี้ด้วยจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย
เคยได้รับข้อความที่เป็นข้อความจริงจากธนาคารนะคะ
อ่าแล้วก็โทรได้เลยนะ ใช่ค่ะ โทรได้เลย
ดูแลตัวเองกันหน่อยเรื่องของสุขภาพเพราะช่วงนี้หลายคนนอนดึก
ดูบอลอันนี้บางคนชอบมองข้ามจริงดูบอลไม่เป็นไร
นอนน้อยแต่ก็นอนนะ ไม่ได้นะถ้านอนน้อยมากๆเข้าเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ จ้ะ
อะเล่ากันให้ฟังแบบนี้ต้องมาเตือนกันหน่อยเพราะว่าทางสาธารณสุขนะครับ
เตือนว่าช่วงบอลโลกนะอย่ามัวแต่ลุ้นทีมโปรดนะ

คือเอาจริงนะถ้าสักคู่สี่ทุ่มมันยังพอไหว

แต่ถ้าตีสองเมื่อไหร่แล้วหลังจากนี้มันจะมีแต่คู่ตีสองไง
มันรอบรองแล้วอะ มันก็ต้องหาวิธีการให้ดีควบคุมในเรื่องของสุขภาพ ใช่
ถามว่าจะไปควบคุมได้ยังไงถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณต้องนอนดึก
อย่างสมมุติคืนนี้เตะแล้วตีสองอะ
คุณต้องนอนตั้งแต่ตอนไหนทุ่มหกโมงนอนก่อนเลยไหม
ดิฉันนอนสามทุ่ม เออแต่ละคนจะมีวิธีการที่แตกต่างกัน
ใช่ไหมเพราะงั้นนะครับถ้านอนน้อยแล้วก็โอ้โหเขาว่ากันว่า
มีความเสี่ยงจะหัวใจวายได้ ค่ะ

เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะดูบอลหรือว่าเรารู้ตัวแล้วว่าเราสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี

หรือถ้าจะทำให้ร่างกายเราดีดื่มน้ำเยอะกินอาหารให้ตรงเวลาอย่าไปอดอาหารเด็ดขาด
อันนี้มันจะทำให้ร่างกายเราเสี่ยงหนักไปกว่าเดิม
ยังไงซะติดตามกันด้วยนะครับกับรอบสี่ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศ

เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองดูไหมล่ะ
มาลุ้นรับโชคกับเราก็ส่งกันมาได้

เหลือน้อยแล้วตัวเลือกตัวเลือกคุณน้อยนะตอน

เพราะฉะนั้นนะครับร่วมส่งปรายศนียบัตรมา
ลุ้นของรางวัลกับเราปีนี้ฮะจัดเต็มเลยนะครับ
รวมแล้วมูลค่าสิบห้าล้านบาทเลยนะสุพัสรานะ

คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกไทยผลได้นะ

และอีกหนึ่งช่องทางคือแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ค่ะ

เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมย้ำเรื่องของวันเวลา
คุณต้องส่งก่อนวันนั้นนะ
ก่อนวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

แล้วเราจะเช็คความถูกต้องเรื่องของทีม
ดูก่อนเลยทายมาถูกทีมหรือเปล่าที่ได้แชมป์

ใช่ค่ะต้องให้อยู่ภายในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

จะเอาปริศนียบัตรมากองรวมกันนะ

ไปกินกันหน่อยไหมคะ ข้าวมันไก่ พร้อมมาก

หลาย ๆ คนบางทีนึกอะไรไม่ออกกินข้าวมันไก่ดีกว่า แต่ข้าวมันไก่ที่นี่นะ ราคาน้อยแต่ได้ ง่ายดี
มากไปที่ไหนนะคะติดตามพร้อมกันในช่วง สบัดรอบกรุง ให้ดูให้ทายเลยจานละกี่บาท อ้าวยี่สิบ เอ้ย เออสี่สิบมั้ง เดี๋ยว สามสิบอะ ฮะ
รีบเฉลยเลย คุณขายถูก คุณตัดราคา
อย่าไปฟ้องสคบนะ ว่าดิฉันขายถูกเกินไป
บาทจริงค่ะและคนที่รีวิวและทำให้เรารู้ว่า
ที่มีชื่อว่าอยากตัวแตกแอกแอกอับเอีย
คุณพูดให้เต็มไปเลย อยากตัวแตกอยากกับ
อันนี้มันเป็นชื่อเขา เอาแคปชั่นเขาบอกว่าข้าวมันไก่ยี่สิบบาทคนตกอกตกใจหมดเลยนะคะ
แล้วมันก็จริงด้วยชื่อร้านข้าวมันไก่โอชิน

เออบางใหญ่ได้กินข้าวมันไก่จานใหญ่จริง
เป็นขวัญใจของชาวบางใหญ่เลยเขาบอกอร่อยด้วยถูกด้วย
ข้าวมันไก่ต้มในคลิปได้เนื้อมาเยอะ
ย้ำว่าจานละแค่ยี่สิบข้าวมันไก่ทอดก็จานละยี่สิบ
ใครที่อยากไปสัมผัสจานละยี่สิบบอกเลย
ผ่านไปแถวนั้นแวะชิมได้เลยนะคะ โอ้โห
บาทเองอะ แล้วจานแบบนี้เอาจริงๆปกติมันต้อง สี่สิบ ห้าสิบ เลยนะ คุ้มเลย
เห็นทั่วไปขายแค่ยี่สิบบาทเอง คุณผู้ชมไปดูความสนุกกันหน่อย ยี่สิบจริง
กับเรื่องของการแข่งขันแข่งสายกางเกงโดยที่ไม่ต้องใช้มือ
ยังไงล่ะเขาทำได้ยังไงติดตามในช่วงของสกิดยิ้ม

เก่งดูผู้ชายคนนี้นะแล้วดูผู้หญิงคนนี้
สีน้ำเงินกับสีแดงคู่กัน โอ้โหโอ้โห ขาแกมีกระดูกหรือเปล่า
ลักษณะเหมือนนักยิมนาสติกลีลาใหม่ยังไงก็ไม่รู้ ลีลา ดู
ดูท่าไถกับพื้น แล้วสามารถทำได้ใส่จนได้
มันอยู่ที่ความยืดหยุ่นจริงนะ เออมันต้องยังไง คุณทำคลิปบ้างไหมลง ติ๊กต็อก บ้างไหม
โหถ้าผมทำแล้วก็กระดูกกระเดี้ยวผมจะหลุดเอานะ พ่อผมเนี่ยไม่ค่อยจะดีด้วย
คุณชนะคือคงไม่สามารถดึงกางเกงขึ้นมาได้ ถึงเอวแน่นอน
ครับก็ใส่ปกติดีที่สุดครับแต่เก่งจริง
อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาสร้างรอยยิ้มให้กับเราก็คือเรื่องราวของเด็กเด็ก
เด็กคุณลูกกับคุณพ่อนี่แหละเขาเล่นกันเล่นแบบไหนที่ทำเอาคุณพ่อขำไม่ออกไปดูจ้า
โดนไปเต็มเลยค่ะเนี่ยเพราะเสียงดังอะ

หยุมหยุมหน้าด้วย

ต่อให้ขำแค่ไหนนะคะแต่ก็ขำไม่ออกเพราะอะไร

เด็กส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่อะไร เลอะเทอะ
โอ้โหจุลินทรีย์และแล็คโตบาซิลัสสายพันธุ์ที่หมดอายุแล้วทั้งนั้น
โอ้โหเข้าสู่ร่างกายคุณพ่อทันที
เออแต่ว่ายังไงก็ตาม
คุณพ่อกับคุณลูกยังไงเขาก็รักกันต่อให้จะเป็นสิ่งปฏิกูลอะไร
คุณพ่อรับได้รับไหวนะคุณชนะนะ

กลิ่น ทำหน้าไม่เชื่อทำหน้าไม่เชื่อ
ฐานะคนเป็นแม่ เข้าใจได้
ขอบคุณคลิปน่ารักจากคู่นี้ด้วยนะคะ
เอาส่วนสกรูปชุมชนต้องแชร์นะคะ
ดาวเนี่ยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหลายชุมชนแล้วไปบุกไปตะลุย
เอาล่าสุดเนี่ยไปบุกไปตะลุยที่ชุมชนในกรุงเทพ
ไม่ไกลอยู่ในกรุงเทพนี่แหละสนุกสนานมากนะครับ
เป็นชุมชนไหนที่เดาไป
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ได้เวลาแล้วค่ะที่ดาวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตามชุมชนต่างๆ
ไม่ใช่คำว่าเที่ยวอย่างเดียวใช้คำว่าไปบุก

ไปบุกไปตะลุยเลยนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนกุดีจีน

กรุงเทพนี่เลยน่าไปเที่ยวมากเพราะว่าที่นี่เขามีความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ไทย จีน โปรตุเกส ว้า

อ่าแล้ววันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำขนมด้วย
เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะคะในช่วง
แชร์ คุณผู้ชม

วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฝรั่ง
มากินครัวซอง มาดูหอไอเฟลเฮ้ย
ไม่ใช่ นั่นฝรั่งฝรั่งเศ
แต่ที่นี่คือ
บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโดนบ้านน้องอยู่ฝั่งกระเด

เรื่องของเรื่องจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชุมชนกุดีจีน
อยู่ริมฝั่งแม่น้ำด้านนู้นเห็นไหมคะ
ชุมชนกุฎีจีนเขามีเรื่องราวที่หลากหลายค่ะ

พิพิธภัณฑ์บ้านกุดีจีน
อยากรู้ประวัติความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้

ไปหาคำตอบกันด้านในเลยค่ะ

เขาบอกว่าถ้าใครอยากจะรู้ประวัติความเป็นมา

และสองต้องมาดูที่พิพิธภัณฑ์กุฎีจีน
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเลย

เป็นชาติยุโรปชาติแรกที่เข้ามา
ที่อยุธยาอะไรอย่างนี้เขาก็เข้ามาค้าขาย

อันนี้มันจะเป็นเส้นทางของเราที่
เดินทางจากลิสบอนมาถึง
เขาจะจอดที่มะละกาสุดท้าย

อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราจำลองให้เห็นว่า

บรรทุกสินค้าบรรทุกคนบรรทุกอาหาร

ป้าตองคะหนูเห็นป้ายตรงเนี้ยค่ะ

ฝอยทองที่เราทานทุกวันนี้เป็นของเขาอยู่

ขนมหม้อแกงขนมสังขยาขนมปัง
แต่เอาเป็นว่านี่คือส่วนผสมที่ลงตัวแล้วกัน
ป้าตองคะไปเห็นขนมกุดีจีน

ใช่ไหม

ร้านที่ตามหาร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้า
รักสายันน้อยๆแต่รักสายันนานๆนะ
เข้าหรือเปล่าดาว

นี่แหละค่ะร้านขนมฝรั่งที่เราตามหา
ไปดูพร้อมกันเลยนะคะไปค่ะ

ไม่บอก

พี่แหม่มนะคะ ค่ะพี่แหม่มค่ะ
แต่นัดไว้ คุณแหม่มคัทริยานะ

คนนั้นน่ารักสู้แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
มาวันนี้อยากรู้ว่าเจ้าขนมกุดีจีน
ที่มาที่ไปเขา เป็นยังไงทำไมเขาชื่อกุฎีจีน

นะขอทีละคำถามได้ไหมคะ

ของการทำขนมฝรั่งหรือว่าทำขนมกุรีจีน
มีไข่แต่หนูสังเกตว่านี่คือไข่เป็ด

สูตรของชาวโปรตุเกสส่วนใหญ่เราจะใช้กันไข่เป็ด
แล้วไข่กับเป็ดอะไรอะไรเกิดก่อนกัน

มีแต่เขาถามว่าไก่กับไข่

คุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมครับ

นี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของการทำขนมกุดีจีน

อันนี้เราจะตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟู

เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระมังผสม

คือไม่มีการชั่งตัวต้องใช้ความชำนาญดู
โอเคอย่างนั้นไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
ตอนนี้คือขั้นตอนอะไรคะพี่แหม่ม อ่า

ขนมเนี่ยมันจะมีอากาศอยู่ในนี้แล้ว

ก็คือการเอาขนมที่ตักใส่พิมพ์แล้ว
หน้าตาแบบนี้นะคะลงไปในเตา

เราก็ขึ้นฐานนิดนึงนะ
แล้วก็เดี๋ยวรอให้หน้ามันตึงหน่อยนึง

ที่มาอยู่ที่นี่ทำกันขึ้น
เพื่อแจกจ่ายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่

นี่คือเค้กก้อนชิ้นแรกในประเทศไทย

สุกเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนนี้ต้องรีบทำอีกไหมคะเนี่ย
ถ้าไม่รีบเดี๋ยวขนมมันจะมันจะร้อน

ตอนเดินมา เสียงแว่วๆ

แต่อร่อยจังเลยอะขนมเนี่ย

สำหรับขั้นตอนการทำขนมฝรั่ง

ยังเยอะแยะเรายังกลับไม่ได้ค่ะ

ไปบุกไปตะลุยต่อแน่นอนนะคะ

ไม่เคยเห็น ไม่เคยกิน ไม่เคยลอง

เอ้ายังจะตามมาอีก

กินอาหารโปรตุเกต
แล้วจ่ายค่าขนมกุดีจีนเขาอย่างเมื่อกี้

เอากินขนมไปแล้วพาไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทานอาหาร
แล้วจะให้คุณผู้ชมดูความน่ารักของตายายคู่นี้ด้วย
โหนี่ค่อยย่องมาด้านหลังว่าแต่ถืออะไรมาด้วยล่ะตา
อยากจะรู้มาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้มาดูเรื่องของความรัก

อย่างคู่คุณตาคุณยายคู่นี้ครับ

โยกซ้ายโยกขวาหลบไม่ให้คุณยายเขารู้
แล้วพอหันมาเท่านั้นแหละนี่เอาไปเลยจ้า
หนึ่งดอก จริง
จริงนะโว้ยปลูกเอาไว้ตั้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
นี่ดอกที่เก้าพันยังเหลืออีกตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกอยู่หน้าบ้าน

ได้ดอกแบบนี้ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจ

เราจะต้องจำไปใช้บ้างนะเหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย

ด้วยความด้วยภาพน่ารักของคุณพ่อท่านหนึ่ง
ที่ลืมดูลูกจนเผลอหลับไป
โดนแม่สิคะแม่จัดการเลยเป็นยังไงดูค่ะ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

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ